พูดเรื่องความเท่ที่ฉันนึกได้อีกวงหนึ่ง
ปกติวงนี้เป็นวงล็อกที่สาวเนี่ยกรี๊ดกันคอแตก
เพลงก็เพราะนะฮะนักร้องก็หน้าตาดี
สมาชิกวงอื่นโอ้โหงานดีไปหมดนะคะ

คัดหน้าตามาด้วยเห็นบอกหล่อเซอร์เหมือนกัน
คุ้นหน้าคุ้นตากันมาจากงานโฆษณาหลายตัวแล้วล่ะ
แล้วก็เห็นบอกว่าพร้อมเลยพร้อมจะลุยงานเพลงใหม่แบบแน่นด้วย
แล้วก็บอกเลยนะคะว่านักร้องนำของเราเนี่ยคุณแอร์เดอร์มูสคนนี้นะคะ
ปกติเนี่ยนอกจากร้องเพลงนะจิตใจเขาดี

ขายประกันชีวิตกว่าสิบปีแล้วดูแลเพื่อนในวงการเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
เดี๋ยวไปถามพี่แอร์เดอร์มูสหน่อยค่ะ
จะเปิดกี่เล่มดีจ๊ะวันนี้
เดี๋ยวกำลังจะมีสี่คนแล้วครับเดี๋ยวรอดูอัลบั้มที่สามของเราครับผม
ปิดอัลบั้มที่สองไปก่อนไงแล้วก็คือเปิดไปทางการอะไรอย่างนี้
เหมือนดูใจกันมาสามปีแล้วก็เป็นทางการก็คืออัลบั้มที่
สามส่วนปีนี้เป็นอัลบั้มใหม่ที่เปิดครับเดี๋ยวรอเพลงแรกได้เลยจะปล่อยแน่นอนครับผม
ขายประกันจริงเอ้าไม่คุยอยู่เอเอครับน่าจะเกือบสิบปีแล้วครับนานมากแล้วครับพอดีที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ทำมานาน
แล้วครับ ทำเป็นอีก side job หนึ่ง ใช่ใช่แต่ไม่ค่อยมีใครทราบครับ ใช่ใช่ครับ แล้วขายเพื่อนหมด แล้วขายยังไงคนไม่รู้ ขายเอง จ้าใช่ครับ อยากได้คุณแอร์แล้วก็วง The Moose ดูแลบ้างนะไม่ใช่
ดูแลอะไรคะ โอ้ยอย่างนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเขาขอตามไปดูแลพี่แจ๊คก่อนไม่รู้ว่า ดูแลหัวใจ